อุดหนุนเขาเต็มที่ตลอดโซเชียลกันต่อเลยดีกว่า
ช่วงนี้ก็มีอีกหนึ่งคลิปที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียล
เรื่องของการใช้รถใช้ถนนขับขี่
โดยเฉพาะจักรยานยนต์ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ
และที่สำคัญต้องสวมหมวกกันน็อกด้วย
แต่หมวกกันน็อกที่ดิฉันจะพาไปดูเนี่ยมันขลังมาก
มันศักดิ์สิทธิ์มากเพราะมันคือหมวกกันน็อกลงยัน
อืม

ผู้ผลิตรองเท้าผ้าใบสัญชาติไทยภายใต้คอนเซ็ปต์
รองเท้าที่กลับไปสู่ความดิบความจริงของมนุษย์
นอกจากนี้นะคะยังมีเสื้อยืดแล้วก็กระเป๋าด้วย
โดยผู้บริหารหนุ่มคุณชาติชะกาดวัยกวีค่ะ
ครั้งนี้เขาก็ผุดไอเดียแล้วก็สร้างความหือหาให้กับวงการนักบิด

การออกแบบหมวกกันน็อกรุ่นพิเศษ
ก็คือรุ่นยันคุ้มกลาหัว

ภายใต้แนวคิดที่ว่าเมื่อแฟชั่นมาบรรจบกับความศรัทธา

เขาก็เลยออกแบบหมวกกันน็อกเปิดหน้าสีทองลูกนิมิตร
เหมือน เหมือนจริง คือเหมือนลูก

สีทองกากเพชรแบบนี้นะคะ
ภายในจะมีการบุผ้ายันคงกระพันธ์สีแดงแบบนี้

เขาบอกว่าออกแบบโดยพระด้วยนะคะ
แล้วก็ด้านหน้าจะมีการปั๊มทองเหลืองเป็นอัคระโบราณที่เขียนว่า

เขียนให้มันแบบสอดคล้องกับยันอะ

ซึ่งการทำหมวกกันน็อกรุ่นนี้เป็นโปรเจคพิเศษของทางร้านเลยนะคะ
คือมันก็จะมีออกมาอยู่เรื่อยแหละ
แต่ว่าหมวกเนี่ยเขาทำมาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบใบทั่วโลก
ใช่ค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะ
ที่เรามีหมวกกระน็อกสัญชาติไทย

สี่พันเก้าร้อย

ใช่แพงกว่านี้ ถูกต้องอันนี้มันก็แล้วแต่ว่าใครชอบแล้วกัน
ฉันว่ามันเป็นความชื่นชอบส่วนบุคคลนะนะแต่ถ้าเกิดใครที่กำลังสนใจ
มองหาอยู่ว่าอยากได้หมวกกันน็อกรุ่นนี้จังเลย ราคาไม่ เกี่ยงเลยนะคะ ทำไงคะ อืมครับ
ชาวต่างชาติเขาเหมาไปหมดแล้วคุณผู้ชม
เพราะว่าชาวต่างชาติเขาชอบอะไรแบบความมีเอกลักษณ์ของไทยของเราอยู่แล้วไง
แต่ว่าไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปทางทรูลี่เนี่ยเขาจะมีโปรเจกต์พิเศษพิเศษแบบนี้ออกมาอยู่เรื่อยๆ
ก็รอติดตามกันดูนะคะสำหรับใครที่สนใจเนาะ
เอา ล่ะใครที่อยากได้หมวกกันน็อกขลังๆแบบนี้คุณไม่มีโอกาสได้ไปซื้อโอ้โ ฮค่ะ
ไม่เป็นไรผมแนะนำแล้วกันใครที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์
เอาหมวกกันน็อกของคุณออกมานะแล้วไปวางไว้ตรงตะก้าหน้ารถหงายเอาไว้เลย
แล้วเนี่ยช่วงหน้าฝนรับรองขังมาก น้ำลงมาแล้วขังเต็มไปหมดเลย อ๋อน้ำขังค่ะ
จริงแล้วเนี่ยหมวกกันน็อกแบบไหนก็ได้แต่ว่าขอให้ใส่หมวกกันน็อก
เพราะว่าเรากังวลเรื่องความปลอดภัยของคุณผู้ชมนะ
อย่าลืมนะดูแลใส่ใจทั้งเพื่อนร่วมทางทั้งตัวเราเองด้วยนะคะ
อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกเปิดไฟด้วยนะ แน่นอน